ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องเศร้าในวันสงกรานเลย
นี่คืออุตส่าห์ไปหาญาตินะเดินทางไปหาญาติที่ประจวบกัน
ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวไปงมหอยไปหาปลา
ทีนี้มันต้องนั่งเรือออกไป ตรงคลองท้ายเขื่อนเนี่ย ครับ
ปรากฏว่ารอบแรกชุดแรกไปถึงเสร็จแล้ว

กำลังแล่นเรืออยู่ปรากฏว่าเรือล่ม
แล้วหกคนตรงนั้นน่ะจมอะ
กลายเป็นว่าหกคนที่จมเนี่ยสามคนรอดอีกสามคนไม่รอดค่ะ
คือจริงจุดนี้เป็นจุดท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยนะ

เขาก็กะมาท่องเที่ยวพักผ่อนงมหอยหาปลากันด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่เนี่ยกลายเป็นมีคนเสียชีวิตนะคะ
จุดตรงนี้คือคลองท้ายอ่างเก็บน้ำเขื่อนปรานบุรีคุ้มตาหมุยที่บ้านท่าวังปลา
อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสิคือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนั่นแหละ ครับ
แล้วลำคลองที่เกิดเหตุนะคะเป็นคลองกว้างสักร้อยเมตร
น้ำลึกนะน้ำลึกแบบ หกเจ็ด เมตรเลยค่ะ
ก็น้ำมาจากเขื่อนนะนะคุณนะ ใช่แล้วเจ้าเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
พอได้รับแจ้งแล้วรีบมาเลยค่ะนี่แต่งตัวใส่อุปกรณ์ต่าง
เตรียมจะไปงมอันนี้กำลังจะงมค้นหานะคะ
เพราะว่ามีคนศูนย์หายไปตรงนี้สามคน
แต่การงมค้นหาลำบากเลยค่ะเพราะอะไรล่ะ

จุดตรงนี้ไงที่คุณบอกว่าคนจะมาอะไรนะงมหอยหาปลาใช่ป่ะ ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเบ็ดราวต่างตาข่ายดักปลาต่างเนี่ย
บางทีชาวประมงเนี่ยเขาทิ้งไว้ไง มันอยู่ใต้น้ำครับ
พอลงไปเจ้าหน้าที่ดำลงไปมันก็เกี่ยวก็พันขาไปหมดเลยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ละความพยายามค่ะ ทีนี้มีคนคอยให้กำลังใจอยู่ทั้งชาวบ้าน
ดำงมค้นหาอยู่แบบนี้สามชั่วโมงกว่าคุณผู้ชม
แล้วท้ายที่สุดเจอทั้งสามร่างที่เสียชีวิตนะคะ
มีนางสาวอาริยาจันทพันธ์อายุยี่สิบห้าปี
นางสาวจันเพ็ญปินาถาอายุ สี่สิบแปด ปี แล้วก็นายสุพิมพลทาอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ
ตอนที่เอาร่างขึ้นมาจากน้ำเพื่อที่จะขึ้นมาบนบกเนี่ยนะคะ
แล้วไปถามผู้รอดชีวิตซึ่งเป็นสามีของนางสาวจันเพ็ญที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ผมกับภรรยารวมถึงญาติญาติเนี่ยนะ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพทีนี้ช่วงสงกราน

พอกินข้าวเสร็จปั๊บเอ้ยไปตรงนี้ไหมอะ
งมหอยไปหาปลาเดี๋ยวจะได้ทำกับข้าวกิน

ก็ไปยืมเรือเป็นเรือติดเครื่องยนต์ของคนรู้จัก
เนี่ยเอามาใช้ ทีนี้ค่ะ รอบแรกเนี่ยนะ ครับ
พาเด็กพาญาติส่วนหนึ่งข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นแล้ว

ทีนี้เรือมันก็กำลังแล่นไปแล่นไปเรื่อย

เรือล่มแล้วคนทั้งหกคนเนี่ยก็กลายเป็นว่าก็จมน้ำไปด้วย
แต่ว่าสามคนเนี่ยว่ายน้ำเป็นก็พยายามไหว้เข้าหาฝั่ง

ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยค่ะก็จมน้ำเสียชีวิตเลยนะคะ

นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลปรานบุรี
แล้วก็เดี๋ยวให้ญาติมารับร่างไปประกอบพิธีตามศาสนา
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ครับ